ชาวพุทธเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันกระหึ่มโซเชียลเลยทีเดียว
จนนำไปสู่มติของมหาเถรสมาคม
ว่าจริงแล้วพระพิสุสงฆ์เนี่ยทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ

มีเพลงประกอบด้วยนะคะ
ลงปลงปลงชึกนะ เออ

จีวอนก็บินปลิวขนาดนี้เลยค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าจีวอนปลิวกันเลยทีเดียวนะคะ

คือชาวเน็ตเขาก็เอามาแซวกันกระหึ่มค่ะคุณผู้ชม
กระหึ่มโลกโซเชียลขนาดนี้เลยค่ะ

ข้อความบอกว่าใส่สบงแล้วทรงฟาสเก้า

บันทึกเหตุการณ์พระสงฆ์บิดรถซาเล้งบนถนนนะคะ
ความเร็วนี้ไม่ธรรมดาเลยนะซิ่งทีเดียวแหละ

ไปคอมเมนต์แซวสนุกสนานกันเลยทีเดียว
บางก็บอกว่าใส่สบงและทรงพลัง

บางคนบอกแหมไม่คอมเมนต์ละกันกลัวบาป
ขณะที่บางส่วนวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมนี้ค่ะ

ฝั่งหนึ่งมองว่าไม่สำรวมเพราะไม่ใช่กิจของสงฆ์
อีกฝ่ายหนึ่งมองว่าในพื้นที่ห่างไกล

ให้พระสงฆ์เนี่ยมีความจำเป็นไม่รู้จะทำยังไง
ก็อาจจะต้องขับขี่รถด้วยตัวเองแบบนี้ก็เป็นได้
ระยะหลังคุณผู้ชมคะเรามักจะเห็นข่าวทำนองนี้บ่อย
ก็กระทบถึงความเลื่อมใสสัทธาของประชาชน
มีมติออกมาให้เจ้าคณะผู้ปกครอง
สอดส่องดูแลกำชับให้พระภิกษุสามเณร

ไปตรวจตราการขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์

ให้เหมือนกับประชาชนทั่วไปถือเป็นครั้งแรกค่ะ
ที่มีการใช้กฎหมายบังคับใช้กับพระสงฆ์
เพราะว่าก่อนหน้านี้ เมื่อตำรวจจับได้ก็จะปล่อยตัวไป
ทีนี้ก็จะมีกฎหมายมาดูแลมากขึ้นแล้ว
เพราะภาพที่ปรากฏออกมาก็ไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่นะคะ